เริ่มต้นกันด้วยต้องแหมต้องบอกว่าดุดันไม่เกรงใจใคร
คือเดือดแบบหลายคนเห็นภาพแล้วตกใจกันหมดเลยนะคะ
คุณชูวิทย์คุณสันทนะคู่นี้เจอกันมาหลายที่หลายหน
ใช่ล่าสุดจริงคือช่วงปลายปีที่แล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณชูวิทย์เดินหน้าต่อแต่คุณสันทนาเนี่ยเงียบไปเลย
คุณชูวิทย์ถึงขั้นบอกว่าไปที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวจะตามไปทุกที่
วันนี้คุณสันทนะไปกองบัญชาการตำรวจนครบาน
เพื่อไปตามความคืบหน้าคดีที่ฟ้องแจ้งข้อหากับคุณชูวิทย์ไว้นั่นแหละ
หลายคดีเหลือเกิน คุณชูวิทย์รู้ข่าวตามไปหานะฮะเกิดอะไร ค่ะ
อย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ย บชนนะครับให้ร่วมบริการกับคุณชูวิทย์นะครับซึ่งคุณชูวิทย์
มีอะไร ถอยไปหน่อย ถอยหน่อยนะหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะท้ามันชกลูกผู้ชาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเสื้อมา ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นไม่เป็นไร ค่อยๆคุยกันพี่ค่อยๆคุยกันขอทางนะครับด้านหลังด้านหลังขอทางนะครับ เฮ้ย ตัวตัวเลยผู้ชายมา
เอามามาตู้มา อ่า
นี่ฮะนี่ตอนที่คุณสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาล

รถมาถึงจะมาตามความคืบหน้าทางคดีที่แจ้งข้อหาดำเนินคดีคุณชูวิทย์ไปเก้าเรื่องอะ

รถจอดปุ๊บนี่เห็นไหมฮะนี่ช่างภาพนักข่าวผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนก็รอทำข่าวอยู่

คุณชูวิทย์เดินมาแล้วเห็นรถ
พุ่งมาเลยเนี่ยกาดใช่ไหมคนนั้นคือใครอะเสื้อสีออกชมพูชมพูอะ
เป็นคนติดตามคนสนิทของคุณสันทนาเขาอะ

เห็นคุณชูวิทย์เดินมานี่คุณนี่เสื้อชมพูนี่เห็นไหมที่อยู่ตรงนี้
คุณสันทนาเห็นคุณชูวิทย์แล้วนะ และที่เขาพูดบอกเฮ้ยเฮ้ยอะ
แล้ว เสื้อชมพูนั่นก็ไปเลย เนี่ย พุ่งเข้าไปกันตัวไว้ แล้วมีคนทักบอก
ขอดูภาพให้ต่อเนื่องหน่อยได้ไหมเมื่อกี้เห็นเขาบอกบีบคอกันด้วยเหรอ
ใช่เพราะมันเป็นจังหวะแบบเอามุมเมื่อกี้มุมเมื่อกี้เห็นชัดที่สุด
เนี่ย ตอนแรกเอามือกันไว้แล้วสักพักนี่ ถึงมีคนตะโกนบอก
พี่รู้สึกจะเป็นตำรวจมั้งคะที่เป็นคนพูด

คือเราก็ไม่สนับสนุนเรื่องการใช้ความรุนแรงนะครับ
ผู้ชมครับ ค่ะไม่ว่าจะฝั่งไหนนะอันนี้บอกก่อน
แต่วันนี้คุณชูวิทย์คุณสันทนะไม่ได้ถึงขั้น
เจอกันตัวต่อตัวนะฮะ ก็ยังไม่ได้ลงไม้ลงมืออะไรอะนะ
มีคนมากันกันไว้ได้ก่อนนี่ทีนี้พอ
พอตรงนี้เขากันกันไว้แล้วเนี่ย

เพื่อจะไปตามเรื่องตามราวของเขา

ระหว่างเนี้ยคุณชูวิทย์ถอดเสื้อเลยนะฮะ ตอนแรกไง
ตามเรื่อง ใช่ รอกัน รอคุณชูวิทย์ นี่คุณชูวิทย์ถอดเสื้อเลยนะฮะ แล้วก็มีเสื้ออยู่ข้างในอีกตัว แต่คนสนิทยังยืนอยู่นะ รอกัน อืม
หนึ่งเสื้อซับอยู่ด้านใน ตอนแรกถอดเสื้อเลยแล้วทาน้ำมันมวยก่อน

มาใส่ทับ ใช่ มาเปลี่ยนโชว์กันเลยนะ

นี่ฮะ เห็นไหมนี่ถอดเสื้อแล้วนี่น้ำมันมวย

อ๋อนี่ที่เขาบอกเขาจะมาท้าชกแบบลูกผู้ชายใช่ไหม

พลาดกันมาหลายเวทีแล้ว ค่ะ
คุณชูวิทย์บอกจะไปที่ไหนเดี๋ยวจะตามไปที่นั่น

ตั้งแต่เรื่องทุนจีนสีเทาแล้วก็โอ้โหเจอเจอกันมาตลอด
ค่ะ นี่แล้วก็เอาเสื้อมาใส่อีกตัวหนึ่ง
นะฮะก่อนจะเดินเข้าไปที่ในตึกในอาคารของกองบัญชาการ
ตำรวจนครบาน เพื่อจะไปหาคุณสันทนาต่อ
แต่ไปไม่ถึงฮะนี่ตำรวจมากันกันไว้ก่อน
คุณสันทนาก็ยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง

นี่นะฮะ

เอานวมมาสองคู่

คุณชูวิทย์นี่เก็บเอาไว้นี่กับตัวเนี่ยเห็นไหมสีดำเนี่ย
เมื่อกี้เครื่องสีแดงไปให้คุณสันทนะแล้ว

อย่าเป็นเรื่องมากไม่ได้ใช้กำลัง

โอ้โหคือคุณสันทนาเนี่ยเขาบอกว่า
เขาจะมาติดตามความคืบหน้าคดีที่ยื่นฟ้องคุณชูวิทย์เอาไว้เก้าคดี

รวมทั้งคดีเกี่ยวกับของคุณน็อตกองสลากพลัสอีกห้าคดี

ซึ่งคุณชูวิทย์พอทราบเรื่องว่าจะมานี่วันนี้ก็มาดักรอเลยนะครับ

แล้วตลอดเวลาที่คุณสันทนายื่นหนังสืออยู่เห็นไหมขวามือยื่นหนังสือ
ซ้ายมือก็ ตะโกนเรียก นวมก็เครื่องไปให้แล้วยังไม่มาอีก
สนใจกันหน่อยสิอรัชพร
นี่ เหมือนอยู่คนละโลกอะแต่จริงๆคืออยู่ห่างกันแค่นิดเดียวเองนะ
แล้วดูพี่เสื้อชมพูเห็นไหม เอายืนประกบใกล้เลยนะคะ
โอ้โห นี่ตลอดเวลาก็พยายามตะโกนเรียกตะโกนเรียก

เดียวโถ่เอ้ย ตัวตัวเลยลูกชายมาเอามามาตู้มา เฮ้ยตุ้ม เอาเฮ้ย เอาใส่มวยเลย
ใส่นวมเลยลูกผู้ชาย ตัวตัว ไม่มีอะไร

มองหาเหรอมาดิ อะ
ไหนว่าเรียนตำรวจ

อย่าไปรีดไถเขาอีกนะไอ้ รีดไถบ่อนน่ะ รีดไถบ่อน ไถ เอ้ยไม่
ใช่ลูกผู้ชาย เคยเป็นตำรวจหรือเปล่า

เหรอ อะ โอ้ย เอาอย่างนี้ดีกว่า

กูให้มึงสองตัวเลยไอ้คนข้างๆมึงอีกตัวหนึ่งอะ
มา สองหนึ่งก็ได้

เหรอ แม่เอ้ย

แต่ละคำแต่ละ
ประโยคที่ออกมาเนี่ย อันนี้ฝึกความอดทนกันไหมคะหรือไง
ดุดันไม่เกรงใจใครไหมล่ะ

มีพี่เสื้อชมพูเขายืนขนาดข้างอยู่เนี่ย

จะเหลืออดอยู่ช่วงนึงหรือยังไง

ชี้หน้ากลับคุณชูวิทย์เลย

ช่วงที่แบบนี่เป็นยังไง

แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ศาลหรือคุก

แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ศาลหรือคุก
ตรงไหนก็ได้ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่กองบัญชาการตำรวจนครบาล ที่นี่ก็เคยเป็นสถานที่ทำงานของกูกูให้เกียรติน้องๆทุกคน
ไม่จำเป็นคงอยู่ข้างมึงทุกคนอยู่ไปเลยประเทศนี้ถ้าเขายกมือให้มึงทุกคนเอาไปทั้งหมด
กูอยู่ของกูได้ประเทศนี้ โอ้โหของมึงเหรอถ่ายกันหมดยังบ่อนอะฮะ บ่อนอะ ถามถามน้องๆเขาดีกว่า ถามมึงดีกว่า

เอาดิ เอาดิ
คดีแล้วเดี๋ยวก็เพิ่มวันนี้ก็เพิ่มอีกนะเอาให้ครบสิบไปเลย
ให้ครบให้ครบไปเลยนะสิบคดี นี่
นี่มาตามเก้าคดีเดี๋ยวอีกคดีเป็นสิบไปเลย
คือใช้คำว่าโกรธหน้าสั่นเหมือนกันนะ
คุณชูวิทย์บอกยี่สิบไปเลยก็ได้

ท่านผู้ชมครับเดือดทั้งคู่นะฮะ
ไม่มีใครยอมใคร แต่ก็ไม่ถึงขั้นปะทะกันนะ ค่ะ ก็
ตำรวจกันกันแบบว่าแน่นหนาอยู่เหมือนกันนะคะ
เป็นการปะทะคารมนู่นคุณชูวิทย์อยู่นู่นเห็นไหม
ใช่เอาจริงห่างกันประมาณสักยี่สิบเมตรได้ไหมคะ

อายุหกสิบต้นทั้งคู่นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณสันทนะนี่ฮะแมทช่วงหลังนี่
เริ่มติดติดขัดนะเวลาปะทะคารมกัน

สุดท้ายคุณสันทนะตัดสินใจไม่ต่อล้อต่อเถียงต่อ

หันกลับมายื่นหนังสือกับเจ้าหน้าที่ต่อ

อ่าแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
บอกวันนี้ตั้งใจมากองบัญชาการตำรวจนครบาน
มาตามความ คืบหน้าในการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายชูวิทย์ เอ้า

แล้วก็แจ้งข้อหากับน็อตพันธวัฒน์น็อตกองสลากพลัสอีกห้าคดี

แต่วันนี้กลับถูกชูวิทย์เนี่ยมาก่อกวนและท้าทาย

คุณสันทนายังบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเห็นคุณชูวิทย์มาตั้งแต่ปีสองห้าสามห้านะ

ที่ผ่านมาคุณชูวิทย์ออกมาเคลื่อนไหวลักษณะแบบนี้ได้
เพราะรู้จักกับอดีต คน มีสีบางคนที่มีเส้นใหญ่เอ็งไม่เคยเรียนประจำเหรอ
แต่จากนี้ ไปคุณสันทนะบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เคย เป็นตำรวจหรือเปล่าเออ

อย่างวันนี้จะฟ้องเพิ่มอีกหนึ่งคดี

จากนั้นคุณสันทนะให้สัมภาษณ์เสร็จก็เดินทางกลับ
แล้วเชื่อไหมระหว่างที่คุณสันทนาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ค่ะ
เสียงคุณชูวิทย์แบบ เข้ามาตลอดอะ เข้าตลอดใช่ไหม
ถ้าเคยเห็นเขาก่อน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผมเห็นเขามา สามสิบ กว่าปีนะเห็นทุกร่องรอยเห็นหมด
เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าจะไปเชียร์เขาสนับสนุนเขาก็เชียร์ไป
แต่บอกด้วยนะถ้าเคยเห็นเขาก่อนผม มาคุยกับผม
แต่หลังจากที่ผมได้เห็นเขามาเนี่ย ไม่ต้องบรรยายแล้ว
บอกแล้วกันแดงถ้าแดงไม่ยุติไม่จัดการปัญหานี้
เดี๋ยวแดงกับพี่ต้องคุยกันอีกรอบเหมือนครั้งนั้นที่แดงกับพี่คุยกัน

ไม่รู้เอ่ยชื่อถึงใครเอ่ยชื่อเล่นเอาไว้ ผมก็ถอดรหัสไม่ถูกเหมือนกัน
คือหลายคนเอาจับไปชนกันแล้วนะที่บอกว่าคุณชูวิทย์รู้จักกับอะไรนะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้จริงครับผมไม่รู้จริง

ให้ท่านผู้ชมลองคาดเดากันดูกันแล้วกัน นะมันชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ สับสนไปหมดเลย
แต่เมื่อกี้เห็นไหมที่คุณสันทนะยืนให้สัมภาษณ์อยู่อะ
เสียงคุณชูวิทย์ลอยเข้าไมค์ตลอดเลยเออมาเชียร์เอออะไรอะไง

นี่เห็นไหมเสียงแววมาตลอด

ก็คือทำหน้าที่เป็นอย่างดี

นึกว่าดูรายการร้องข้ามกำแพง

อ้าวหลังจากนั้นคุณสันทนาก็เดินทางกลับนะครับทุกผู้ชมครับ

ส่วนคุณชูวิทย์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
คุณชูวิทย์ยืนนี่ตอนคุณสันทนากลับนะ
เขาก็บอกเขาไม่ได้หนีนะเขาเสร็จหน้าที่แล้ว

เอานี่ ตามมาส่องเหรอ เอาเอา
ตำรวจประมาณยี่สิบนายมั้งคะตรงนั้นน่ะ

ยืนยันว่าไม่กลัวนะฮะคดีต่างที่คุณสันทนะฟ้องร้องเอาไว้
ส่วนการเดินทางมาวันนี้ไม่ใช่ไม่ให้เกียรติสถานที่
ก็คือกองบัญชาการตำรวจนครบาน
แต่ก่อนจะตัดสินใจมาแบบนี้เนี่ย
คุณชูวิทย์ยืนยันว่าแจ้งผู้ใหญ่เรียบร้อยหมดแล้ว
แจ้งผู้ใหญ่ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลให้ทราบแล้วว่าจะมาแบบนี้แบบนี้นะ
แล้วก็เอานวมชกมวยมาด้วย ซื้อมาให้คุณสันทนะคู่หนึ่งด้วย
เสียดายไม่ได้เจอกันแบบลูกผู้ชาย แต่ไม่เป็นไรคุณชูวิทย์บอก อืม
จากนี้ไปยืนยันเหมือนเดิมสันทนะไปที่ไหนผมตามไปทุกที่
เพราะคนอย่างสันทนะต้องเจอคนแบบชูวิทย์เท่านั้น
ตัว แต่วันนี้ผมมาด้วยนวมแค่นี้เอง จะกลัวอะไร จะกลัวอะไรผม
ผมมาท้ามันแบบวิถีของลูกผู้ชาย ก็ชกกันหมัดต่อหมัด ไม่ตายหรอกครับ
แต่อย่าท้าผมที่อื่นเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะมีหมารอบกัดหรือเปล่า
ผมไม่มีผมมาตัวคนเดียว
ส่วนที่มันจะมาตามคดีจะเก้าคดีสิบคดี
ผมบอกให้นะผมให้มันยี่สิบคดีเลย
แต่คดีที่มันจะแพ้ผมก็คือบนศาล
คุณชูวิทย์ก็ฝากสื่อมวลชนไปถึงคุณสันทนะนะฮะ

ถ้าเปลี่ยนใจอยากจะเจอกันตัวต่อตัวก็นัดมาได้เลยที่ไหนก็ได้

เพราะคุณสันทนาก็พูดไงบอกว่าเจอได้ทุกที่แต่ไม่ใช่ที่นี่
ก็คือไม่ใช่ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับคุณชูวิทย์บอกเจอกันอีกรอบนึง
แต่ไม่เกี่ยวกับคุณสันทนะพรุ่งนี้จะขอแฉเพื่อชาติ ให้ประชาชนเตรียมตัวรอฟังได้เลย
คุณผู้ชมครับต้องย้อนความตามท้องเรื่องไปหน่อย
ออกมาแฉเรื่องของกลุ่มทุนจีนสีเทา จนมีการจับกลุ่มกวาดล้างกันครั้งใหญ่เกิดขึ้น
จุดเริ่มต้นก็คือตำรวจนครบานเป็นร้อยนายเนี่ยบุกไปตรวจสอบแล้วก็ทลายผับจินหลินนะฮะ
ซึ่งเป็นแหล่งมั่วสุมของทุนจีนสีเทา เมื่อกลางดึก ยี่สิบหก ตุลาคม ปี หกห้า ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นภาพที่คุณสันทนะ พยายามไปประกันตัวให้กับกลุ่มผู้ที่ถูกหาว่าเป็นกลุ่มทุนจีนสีเทา ค่ะ
วันนั้นคุณชูวิทย์ก็ยังฟังเฉยนะดูเหมือนจะไม่ได้ตอบโต้อะไร
ก็พยายามฟังว่ามาอะไรยังไงคุณสันทนาวันนั้นก็โอ้โหใส่ยับเลย
ใช่เรื่องที่ว่าเปิดเกินเวลาใช่ไหมแล้วก็มันเป็นแหล่งมั่วสุมใช่ไหมคะ
ใช่ในโรงแรมของคุณชูวิทย์บอกจะมาตรวจสอบเรื่องสถานบริการอะไรในโรงแรมของคุณชูวิทย์
แล้วไปแจ้งตำรวจสอนอทองหล่อด้วยให้มาตรวจสอบด้วย
ใช่ใช่ คือวันนั้นอะ โอ้โหน่าจะนัดแรกเลยอะที่เจอกันอะ
นัดแรกสุดใช่ค่ะที่เขาเข้าไปตรวจสอบในโรงแรมเลยนะ

แบบคุณสันทนาวันนั้นแบบใส่ชุดใหญ่ไฟกระพริบอะ
ประมวลกฎหมายยาเสพติดนะ เราดูกันสองคน
แล้วถ้าอยากให้ประเทศนี้นะมันฮามันขำ
เดี๋ยวจะปล่อยคลิปให้ทุกคนดู เออ พี่ใจเย็น พี่ใจเย็นใจเย็น ผมไม่ไปขัดอะไรพี่หรอก แล้วพี่ พูดเรื่องสีเทานะพี่ไม่เป็นไรพี่ เบื้องต้นทาง คุณ คนเยอะนะ มันมันนับเลยไม่ได้ ผมขาวผมขาวผมขาวผมขาว เราพี่รู้จักห้าคนนั้นไม่เป็นไรผมไม่โอเคผมไม่รู้จักพี่ เรียกพี่ทุกคำนะ
แล้วคุณชูวิทย์ก็ยังพูดวันนั้นบอกไม่เป็นไรพี่
คนนั้นห้าทุนจีนสีเทา พี่จะรู้จักไม่รู้จักอะไร

แต่ตั้งแต่นั้นคุณชูวิทย์เริ่มตั้งคำถามแล้วว่า
คุณสันทนะออกมาปกป้อง กลุ่มห้าคนของทุนจีนสีเทาทำไม

คุณสันทนาก็พยายามออกมาพูดในลักษณะที่ว่า
ปกป้องคนที่ทำผิดนะ
แต่เขาไม่ได้ผิดเขาเป็นนักธุรกิจมาทำมาหากินในเมืองไทย

มันก็เกิดการ ตอบโต้กันทางข้อมูลอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
จนกระทั่งเก้าพฤศจิกายนนะฮะปีหก

นี่ฮะวันนั้นเชื่อว่าท่านจำได้ที่สอนอทองหล่อ
วันนั้นบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร.
ไปติดตามความคืบหน้าคดีทุนจีนสีเทาที่สอนอทองหล่อ
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของคดีเรื่องผับกินลินด้วย
คุณชูวิทย์ก็เอาเอกสารหลักฐานเนี่ยไปมอบให้กับบิ๊กโจ๊กเพิ่มเติม ค่ะ
คุณสันทนะมาที่สอนอทองหล่อ
มายืนรอฟังอยู่หน้าประตู ห้องที่เขาคุยกันอยู่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อันนี้ตอนที่ลงมาข้างล่างแล้ว แต่ความจริงมันจะมีภาพที่ ใช่
สันทนะเนี่ย นี่นี่ ได้เข้าไป เห็นไหมมาเคาะประตูเรียก
ต้องหยุดชะงักเลยเห็นไหม น่ะพอพูดก็มาเลย คือคุณสันทนะเนี่ยบอกว่า
ก็ผมเห็นว่าเขาไลฟ์กันอยู่คือเดี๋ยวนี้สื่อเขาจะมีการไลฟ์อะไรด้วย
แล้วมันพาดพิง ถึงชื่อ ผม ผมก็มาเลย ที่สอนอทองหล่อ เพราะนายสันท นะเนี่ย ได้ เข้าไป ก็เลยมาเลย
พยายามเคาะประตูเรียกก็ไม่ให้ผมเข้าไป อืม มาเลยพูดว่ามาเลยครับบิ๊กโจ๊กยิ้ม
สุดท้ายพอคุณชูวิทยื่นหลักฐานอะไรให้บิ๊กโจ๊กเรียบร้อย
ไปเจอกันข้างล่างแบบนี้ฮะ นี่เหตุการณ์
วันที่เก้าพฤศจิกายนกับวันนี้นี่กลับกันเลยนะ
ลองดูวันนั้นวันนั้นคุณชูวิทย์ก็เข้าไปหานะ
ลองดูตรงนี้นะฮะ

ใช่วันนี้ก็มีนี่มีคนกันอยู่เห็นไหม

คุณชูวิทยื่นเอกสารแล้วคุณสันทนาก็ตะโกนท้าทายตลอดใช่ไหม
วันนี้คุณสันทนายื่นเอกสาร
ครับคุณชูวิทย์ก็ตะโกนท้าทายตลอดเหมือนกัน มานี่ดีกว่า
แต่วันนั้นคุณชูวิทย์ก็พยายามเข้าหาอยู่นั่นแหละใช่ไหม

ดีแล้วที่มันไม่เกิดการประทะกันนะคะ จากนั้น
วันนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างไปยื่นหนังสือกับคณะกรรมธิการของสภาผู้แทนราษฎร
ความจริงคุณชีวิตวันนั้นรู้สึกจะมีนัดหมายที่จะไปยื่นหนังสือก่อน

วันนั้นเขาก็ข้ามฝากกันเหมือนกันนะ

น่ะตำรวจขั้นกลางก่อนแล้วไง
อย่าจับคุณชูวิทย์นะ พี่ชูวิทย์จะเดินอย่าเดิน
ฮะ

ไหนใส่กระโปรงมาเปล่ามามามาขอดูหน่อย

วันนั้นหนีไปทำไมอะ เรียกเข้าไป
ดิ

เฮ้ย มานี่มานี่มานี่
หลังจากนั้นก็มาเจอกันวันนี้นี่แหละ

ส่วนเรื่องทุนจีนสีเทาก็อย่างที่ทราบนะฮะ
ก็มีการกวาดล้างจับกลุ่ม

คุณชูวิทย์ก็ขยายผลไปถึงพนันออนไลน์ใช่ไหม

ปัจจุบันก็มาเรื่องโครงการทุจริต

ไปถึงพักการเมืองภูมิใจไทยเรื่องกัญชาอะไรอีก

แต่ไปแจ้งความคุณชูวิทย์เอาไว้หลายเรื่องหลายคดี

ค่ะต้องติดตามตอนต่อไปไหมคู่นี้

หวังว่าจะไม่มีการประทะกันเกิดขึ้นนะคะ